เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวนนทบุรีนะฮะ
เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
เราตามเจอทั้งฝ่ายผู้ชายแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงนะครับ
เหตุการณ์ที่ฝ่ายผู้ชายอ้างว่าแค้นอดีตแฟนสาวนะ
ที่เขาเนี่ยเคยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้เงินให้ทองแล้วก็ตีจากเขาไป

เอาขี้หมานะ ไปด่าทอเขาแล้วก็ไปป้ายไปละเลงใส่ศีรษะเขาใส่หัวเขานะครับ

เอา ตายใจ
กูให้มึง
อย่าง

เออหนีเนี่ย
ไป

เลยนะ ถ้ามันดีพอกูไม่เลิกหรอก ไปออกตัวมา ชื่อเสียงเรียงนามกูมีอยู่กูไม่พูดเยอะหรอกมา กูไม่อยากเตะหน้ามึงนะทำแค่นี้พอเนี่ยขี้เนี่ยมา
นี่ฮะใครเห็นคลิปนี้

ขนาดไหนแต่หลายคนบอก

เลงใส่ศีรษะเลย

คือตามข่าวเบื้องต้นเนี่ยที่คลิป

เขาอ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะ

ไปมีผู้ชายคนอื่นก็เลยไปดัก

มนะครับเป็นลานจอดรถสถานบันเทิง
บางใหญ่นนทบุรีนะฮะแต่วันนี้
เราตามเจอแล้วทั้งฝ่ายผู้หญิงแล้วก็ฝ่าย
ผู้ชายนะครับผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย

จมูกนี้หักเลยนะฮะ
มครับเหตุการณ์นี้นะครับ เราได้เจอฝ่ายหญิง
สาวที่อยู่ในคลิปนะครับ เราได้ไปสอบถาม
แล้วนะฮะนี่ฮะเธอบอกกับคุณ

นะครับค่ะแจ้งความดำเนินคดี
กับฝ่ายชายนะครับเธอบอกว่า เธอเนี่ย
ถูกแฟนนุ่มนะที่เพิ่งเลิกกันไป
ดักรอหน้าสถานบันเทิงนะฮะ
แล้วก็เอาขันน้ำเนี่ย
นะซึ่งข้างในเนี่ยมีอุจจาระสุนัขอะมีขี้หมา ใส่มาจนเต็มอะ
มาราดใส่หัว แล้วก็ขยี้ซ้ำ นี่ฮะ แล้วก็ผลักเธอล้มลงด้วย
เบื้องต้นเหตุผลเนี่ยตามข่าวบอกมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกัน
ค้ำประกันรถอะไรกันให้แม่ฝ่ายชายเนี่ยมาค้ำประกันรถให้แล้วขาดส่ง
แม่ต้องมาถูกทวงถามถูกฟ้องร้อง
คุณระวีการไปถามนะฮะเธออายุสามสิบสองปีนะครับ
พาเราไปดูจุดเกิดเหตุด้วยค่ะแล้วบอกว่าคืนวันนั้นนะ
เธอบอกว่าสถานบันเทิงปิดนะยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
ไปกับเพื่อนไปเที่ยวสถานบันเทิง
เดินออกมาจะขึ้นรถกลับบ้าน
มาถึงก็เจอนายแซมที่เป็นอดีตแฟนนุ่มนะฮะ นายแซมชื่อนายนภัสนามสกุลวงหารนะครับ
แซมเนี่ยอายุสามสิบสามเป็นอดีตสามีนะกับเพื่อนของนายแซมยืนรออยู่ที่ลานจอดรถ
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป เธอบอกนอกจากจะถูกขี้หมาเนี่ยละเลงใส่ศีรษะนะครับ
ยังบาดเจ็บถูกผลักล้มมีบาดเจ็บนะฮะแผลถลอกที่หัวเข่าข้อมือที่โหนกแก้มด้วย
นี่ฮะเธอให้ดูเนี่ยเห็นไหมแล้วยังบอบช้ำตามเนื้อตามตัวไปหมด
นี่คือการกระทำของอดีตสามีของเธอซึ่งเธอบอกว่า นี่แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงกันโกรธแค้นกันขนาดไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาทำกับเธอแบบนี้เธอบอก
แล้วก่อนเกิดเรื่องเนี่ย ฝ่ายชายเนี่ยยังได้โพสต์เฟซบุ๊กประจานเธอแล้วด้วยนะ
มีเพื่อนเนี่ยส่งมาให้ดูนี่ครับเธอบอกเธอเปิดโพสต์เนี่ยให้คุณระวีการดูเลย
ฝ่ายชายเนี่ยโพสต์นะบอกเป็นคนบอกเลิกเองเพราะเธอไปทำกับแม่เขาไว้ เนี่ยฮะแล้วสุดท้ายก็มาดักรอเธอที่ลานจอดรถสถานบันเทิง ค่ะ
เพื่อนจอดอยู่ตรงเนี้ยค่ะพี่รถเบนท์ค่ะ ใช่ค่ะกำลังคุยกันว่าจะไปไหนอะไรประมาณเนี้ยใช่ กำลังจะขึ้นรถใช่ไหม
แล้วเขาก็เดินเข้ามาเหมือนเดินเข้าอ้อมข้างหลังค่ะใช่ก็คือพวกเขามาก็คือล้อมล้อมพวกหนูเลยเพราะว่าพวกหนูมีแต่ผู้หญิง
เราไม่ได้ตั้งตัวเลย เห็นไหมว่าตอนนั้นอดีตแฟนเรามาหรือยังไง ไม่ได้ตั้งตัวค่ะพี่ หนูเห็นค่ะแต่ว่าไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้
เราทราบไหมคะว่าใครเป็นคนถ่าย พวกเพื่อนเขาค่ะ ใช่ คือรอถ่ายไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเตรียมเตรียมการมาไว้เลย เพื่อนของฝ่ายผู้ชาย
มีข่มขู่มีอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม ไม่มีค่ะพี่แต่แค่ว่าโพสต์ประจานเรามีเพื่อนแคปมาให้ดู ใช่ ก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนเขาหมดตัวแล้วแล้วหนูทิ้งหนูอะไรประมาณนี้ อ่า
นี่ฮะ เราก็ถามเธอว่าเออแล้วมันยังไงกันล่ะนะที่เลิกรากันไปเนี่ยก่อนหน้านี้มันยังไง
เธอบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะฮะนี่เป็นภาพในอดีตนะตอนที่คบกันอยู่นะครับเธอบอกว่าเธอกับนายแซมอดีตสามีแยกกันอยู่ประมาณสองปีแล้วนะ
หลังจากที่ในแซมเนี่ยถูกตำรวจจับในข้อหาครอบครองยาเสพติด ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกกลัว ก็ออกมาจากบ้านของอดีตสามีดีกว่า
มาอยู่ข้างนอกมาทำงานหาเงินอยู่กับเพื่อนตั้งแต่ออกจากบ้านมาเธอก็ไม่เคยมีใครนะ
ไม่เคยมีคนอื่นนะครับทำงานก็คือขายของออนไลน์ ทีนี้ตามข่าวที่บอกว่าในแซมเขาโกรธแค้นเธอ
เพราะว่าเธอเอาเงินเอาทองเขาไปเขาอุตส่าห์หาเงินหาทองให้เธอไปทำศัลยกรรมจนสวยงาม
สุดท้ายเนี่ยไปมีคนอื่นเธอบอกเรื่องทำศัลยกรรมเนี่ยเธอทำจริง
เธอบอกให้คุณระวิการดูเลยเนี่ย ที่เธอทำเนี่ย มีเสริมหน้าผาก เสริมจมูก
จมูกนี้เธอบอกเธอทำหกรอบนะมีเสริมคางทำลักยิ้มด้วย
ทำตาสองชั้นทำปากจัดฟันฉีดหน้า รวมแล้วก็สามแสนกว่าบาท
แต่ เงินทั้งหมดที่ทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเธอ
อ๋อไม่ใช่ของผู้ชาย ค่ะ เธอหาเงินเองเ ก็บหอมรอมริบ
หาเงินมาทำเอง เพราะฉะนั้นที่นายแซมมาอ้างแบบนี้เธอบอกขอถามกลับหน่อย
ซึ่งเราได้คุยกับนายแซมนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะฮะ
ต้องฟังทั้งสองด้าน แต่เธอบอกขอถามกลับอดีตสามีหน่อย ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเธอเอาเงินของเขาเนี่ยไปทำศัลยกรรมจนหมด
แล้วก็ทิ้งเขาไปมีผู้ชายคนอื่นเนี่ย นายแซมเนี่ยทำงานอะไรเหรอ
แล้วเอาเงินจากไหนมาให้เธอทำเหรอ ก็สองปีที่เธอออกจากบ้านมาเนี่ย
แล้วก็แยกกันมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแซมติดคุก ค่ะ
ขณะเดียวกันเธอยอมรับนะครับอ้าวแซมก็เคยให้เงินเธอใช้นั่นแหละ
แต่ก็มันฉันสามีภรรยา อยู่กินด้วยกันน่ะ ก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า แล้วเธอก็ไม่เคยไปเอาเงินของแม่ของนายแซมอะ
หรือว่าอดีตสามีด้วย ยืนยันว่าเธอก็ไม่มีคนใหม่ด้วย
แค่เธอออกมาเพราะเธอก็อยากใช้ชีวิตของเธอเองนะ
ไม่อยากกลับไปอยู่กับนายแซมเพราะว่ามีคดีติดตัว
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หลังจากนี้นะ
ขอฝากบอกไปถึงแซมด้วยไม่ต้องติดต่อมาอีก
ไม่ต้องขอโทษด้วย เพราะขอโทษยังไงก็ไม่รับ ค่ะ
แล้วไปแจ้งความไว้แล้วด้วยข้อหาทำร้ายร่างกาย
รวมทั้งพรบคอมด้วยเพราะว่าคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไป
ทำให้เธออับอายยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คือไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เขาติดคุกคดียาแล้วค่ะ
ใช่พอออกมาเนี่ยก็คือเหมือนแบบก็กลับมาทำอีก
ทีนี้หนูก็กลัวค่ะพี่คนเรามันก็กลัวแต่ว่าไม่อยากพูด
ก็คือคนเรามันยังมีการหวังดีกับเขาอยู่
ไม่อยากพูดอะไรมากมายพี่เพราะว่าเขาก็ต้องทำเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
ธรรมชาติก็คือแบบเหมือนแบบเราก็กลัวพี่
เพราะว่าไม่รู้ว่านอนอยู่ตำรวจจะเข้าบ้านวันไหน
ที่ออกมาอยู่ข้างนอกไม่ได้มีผู้ชายค่ะพี่
ไม่ได้เลิกกันค่ะพี่ไม่ได้เลิกกัน
ห่างกันห่างกันมาสองปีตั้งแต่เขาติดคุกค่ะ

ถึงเขาจะให้หนูอะพี่มันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่แต่งงานกัน
ถูกไหมคะอืมใช่ คนเราอยู่อยู่จะมาโลก
เขาไม่ได้อายุสิบสองสิบสามพี่จะไม่ให้หลอกง่าย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่แล้วเขาฉลาดเขาไม่ได้โง่ค่ะ
ทรัพย์สินเอาอะไรมาให้อะคะพี่ไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรให้หนูเลยค่ะ
หนูไปกับเพื่อนหนูทำเองของหนูตลอด ใช่ ค่ะ
เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราใช่หนูขายของค่ะพี่หนู
หนูทำธุรกิจสายสีเทาค่ะหนูไม่ได้ทำสายสีดำ
หนูไม่จำเป็นต้องกลัวหนูมีหลักฐานการโอนค่ะ
ใช่ แล้วทำไมเขาถึงกล่าวหาว่าเราไปมีผู้ชายคนอื่นล่ะคะ?
ก็คือเหมือนแบบมีมีผู้หญิงอะค่ะพี่ไปพูดเหมือน ใช่เหมือนจะกันเองในกลุ่มอะ ยุอย่างนี้หรอ
นี่คือฝั่งของคุณแบมนะฝ่ายหญิงนะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าเธอคือฝ่ายถูกกระทำนะ
ถ้าตามคลิปที่เห็นนะเธอถูกกระทำนะฮะ

โอ้โห เห็นท่าทางบุคลิกเห็นไหมฮะ
นี่คุณระวีการไปคุยด้วยนะฮะ โอ้ยยังไงกันเนี่ย อ่าเห็นไหมคะ
คุณแซมฉายาว่าแสบอรรถรสเปิดใจกับทีมข่าวด้วยความรู้สึกคับแค้นใจแล้วค่ะ

ใช่ค่ะออกอัธรสมากเลยนะลักษณะการพูดคุย
ยอมรับว่าพบรักแล้วก็คบกับผู้หญิงที่ชื่อแบมเมื่อปี สองพันห้า
ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวมาแล้วมีลูกติดด้วยกันทั้งคู่
คบหากันได้เพียงหนึ่งเดือนก็ตกลงแต่งงานกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ลงรักผู้หญิงคนนี้มากเพราะเป็นคนทำมาหากินค้าขายเก่งเป็นแม่ศรีเรือน
ทำขนมก็ได้ อ่า ทำกับข้าวได้
จากนั้นไม่นานแซมบอกว่าตัวเองก็ถูกตำรวจจับในคดีครอบครองยาเสพติด
ถูกจำคุกจำคุกอยู่แปดเดือนพ้นโทษออกมาปลายปีสองพันห้า
ก็ยังคงคบหากันอยู่แต่เริ่มรู้สึกว่าแบมเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่าง
ประกอบกับว่าเขาเองเนี่ยก็เริ่มเงินหมดแล้วนะคะ
และมารู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเอาทองของเขาน้ำหนักทองเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบบาท โอ้โห
นำไปขาย เอาเงินที่ได้จากการขายทองเนี่ยมาทำศัลยกรรม
แล้วอีกอย่างหนึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยอยากจะศักดิ์เต็มตัว
แซมบอกว่าเขาก็ไปหาเงินมาให้ศักดิ์

นี่พาดพิงถึงแม่ของแซมด้วยนะคะ

หลังจากนั้นความรักมันก็เริ่มไปด้วยกันไม่รอดแล้ว

แล้วก็แยกไปต่างฝ่ายต่างอยู่

แซมบอกว่ามาทำกับแม่แบบนี้เขารับไม่ได้
เรียกมาคุยดีดีก็ไม่มาซ้ำยังบอกว่าให้ไปแจ้งความเอา
ลักษณะคือท้าทายอะแซมบอกว่าแบมท้าทายให้ไปแจ้งความเอาอ่า
เขาบอกโมโหมากไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาขี้หมาของพันธุ์พิษบู
แล้วนำไปขยี้หัวแบมตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ
คลิปต้นเรื่องเมื่อสักครู่คลิปนี้คลิปนี้แหละค่ะ ครับ
เขาบอกว่าเขารู้นะว่าสังคมต่อว่าเขามากมาย
แต่ก็ไม่สามารถที่จะห้ามความคิดใครได้อะค่ะ จมูกจเมิกอะไรเนี่ยผมไม่ได้จับหัวเขา
กระแทก ผมเอาขี้หมาป้ายเขาเนี่ยเขาล้มเซลงไปเองเหล้าเมาตอนผับเลิก อะอีกสาเหตุหนึ่งถามว่าทำไมผมเตรียมขี้หมาไปอะไรไปผมแค้น เราเลิกลากันด้วยความยินดีเนี่ยก็พอแล้วนะ
มันก็โอเคจบแต่เราถาเราติดใจอยู่เรื่องหนึ่งคือว่า
เรื่องรถแม่กูเนี่ยอยู่ไหนอะไรยังไง
ไฟแนนซ์เขามาโทรทวงแม่กูแม่กูก็ทำงานดีๆเนี่ย
แม่กูก็เกี่ยวข้องด้วยอะไรทำไมให้แม่กูเดือดร้อน
มึงทำไม่ถูก แล้วตอนจบมันโทรมาบอกว่า
มึงอยากแจ้งความแจ้งเลยนะกูทำอะไรรอบคอบพอ
กูไม่กลัวมึงหรอก มึงแจ้งเลย ขึ้นมาเป็นเป็นพวกคุณ
คุณขึ้นไหมผมเลยแบบว่าคิดวิธีถ้ากูยิงมันไป
กูก็ต้องติดคุก ถ้ากูเตะหน้าไปกูก็ต้องติดคุก
ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อีกเอ้ยทำยังไงดีวะ
คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกไม่รู้จะคิดยังไงเนี่ย
ขี้หมา กูติดคุกมาเยอะ เล่นไม่ให้อับอายไปเลย
ยิ่งกว่าถูกปืนยิงอีกถือว่ามึงโชคดีแล้ว
แล้วผมบอกให้นะว่าแม่งโชคดีด้วยนะ
ขี้หมาแพงด้วยสามตัวแสนหนึ่งเนี่ยผมทำกันเนี่ย
กูไม่เอาขี้หมาข้างถนนให้มึงโชคดีได้
จะแฉผมทางสังคมว่าเลวว่าอะไรเอาเลย ตามสบายเลย
นี่คือสิ่งที่นายแซมเขาพูดออกมานะฮะ ค่ะ
คือจะหาทางออกด้วยการใช้ความรุนแรงทำร้ายกันเนี่ยไม่ได้
และอีกอย่างก็คือเราก็เป็นผู้ชายด้วย
ใช่ไหมครับในมุมของฝ่ายหญิงเองเนี่ย
ผู้ชมครับถ้าฟังจากทั้งสองฝ่ายเนี่ย
คือทาง คุณนิชนันหรือว่าคุณแบมเนี่ยอดีตภรรยาของแซมเนี่ย
ยืนยันว่าไม่เคยไปหลอกเอาเงินเอาทองของแซมหรือว่าแม่

แล้วก็ออกมาสองปีกว่าตั้งแต่แซมเนี่ย
ติดคุกในคดีครอบครองยาเสพติด

ใช่ไหมแล้วก็ออกมาเจอกันอีกรอบนึงแต่ว่าเริ่มเปลี่ยนไป ค่ะ
แต่จุดสำคัญที่เขาพีคคือ
แบมเนี่ยไปหลอกให้แม่เขาเนี่ยเซ็นค้ำประกันซื้อรถ
แล้วสุดท้ายรถเนี่ยเอาไปขายต่อหรือยังไงนี่แหละ
ทำให้แม่เขาเนี่ยต้องมาถูกไล่ฟ้องร้องเรียกงงเรียกเงิน
ก็เลยเอาขี้หมาเนี่ยไปล้างแค้นอะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวบทสรุปคดีเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้นะฮะฟังเราได้เจอแม่แม่ของนายแซม ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรไปคุยกับแม่ของแซมนะฮะ
คือนางทันกมลวงหารอายุห้าสิบห้าปีนี่ฮะ
คุณแม่นี่เปิดใจทั้งน้ำตา อันนี้ในมุมของแม่นะ
เดี๋ยวคุณแบมนิชนันถ้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
เดี๋ยวให้คุณระวีการไปถามใหม่ แต่แม่เนี่ยร้องไห้เลย ค่ะ
แม่บอกว่าสาเหตุของเรื่องนี้เนี่ยที่ทำให้แซมลูกชายแม่เนี่ย
แค้นเหลือเกินถึงขั้นบันดาลโทษะเอาขี้หมาไปขยี้ศีรษะ
อดีตภรรยาเนี่ย ก็เพราะปัญหาที่อดีตลูกสะพ้ายแบมเนี่ย
ไม่ยอมเคลียร์ปัญหาเรื่องรถให้กับแม่
เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยมาทวงถึงบ้าน
ทวงค่างวดรถสามงวดนี้แม่บอก
ระวีการดูเอกสารเนี่ยแม่เอาให้ดูเลย
งวดเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนื่องจากแบมเนี่ยค้างค่างวดรถ
ที่ให้แม่เซ็นค้ำประกันไว้ให้
โดยแซมลูกชายก็พยายามติดต่อแล้วบอกให้มาคุยให้มาเคลียร์กัน
แต่แบมก็ไม่ยอมมา แล้วยังโทรมาหาลูกชายบอกให้ไปฟ้องเอา ทั้ง
ทั้งที่เมื่อสองปีก่อน แบมอะเป็นคนมาขอร้องให้แม่บอกเซ็นเอกสารซื้อรถให้หน่อย นะ ค่ะ
ด้วยความที่รักลูกชายแล้วก็เห็นว่าอ้าวนี่ลูกสะพ้ายก็ช่วยเซ็นให้
แต่สุดท้ายทำไมแบมเนี่ยมาทำกับแม่แบบนี้
ทุกวันนี้เนี่ยแม่เองก็ใช้ชีวิตลำบากอยู่แล้วโรคก็รุมร้าว
นี่แม่ก็เอาหลักถงหลักฐานทุกอย่างเท่าที่มีเนี่ยมาให้เราดู
บอกแล้วยังต้องมาเจอเรื่องนี้อีกอะแม่ก็ไม่ไหว
แล้วลูกชายก็เลยเครียดก็เลยไปทำกับแบม
สาบานต่อหลวงพ่อพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้
ทุกอย่างที่ลูกพูดเป็นความจริงสัตว์ซื่อหมด
จนลูกไม่มีอะไรจะกินทุกวันนี้ กู้วินมอเตอร์ไซค์ร้อยละสิบบาท
ถามว่าชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
แม่นะก็พูดง่ายว่ารักลูกเผื่อวันหนึ่งเราตายไป
แบมดูแซมด้วยนะเรารักกันเนอะ
แล้วสิ่งที่ให้ไปไม่ได้เรียกร้องคืน

เงินดาวก็ไม่ได้ขอคืน
อ้าวทั้งสองฝั่งนี้ก็

แต่เรื่องการทำร้ายกันเนี่ยมันทำร้ายกันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ที่แน่ฝ่ายหญิงก็คือคุณแบมเนี่ย

ส่วนคุณแซมฝ่ายชายบอกว่าถ้าแจ้งความแล้วแล้วก็มีหมายเรียกมา
ผมก็พร้อมที่จะไปเจรจากับฝ่ายหญิงตามกฎหมาย
รวมถึงเรื่องรถที่เป็นกรณีกันด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสภบางใหญ่ท้องที่ที่เกิดเหตุบอกว่า
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายแซมนะคะ
เพราะเดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายของคุณแบมออกมาก่อน
ก็ให้คุณหมอเซ็นรับรองอะไรมานะคะ
เดี๋ยวก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ
คือแซมเขาบอกเขาก็พร้อมไปเจอถ้าตำรวจเรียก

ส่วนข้อมูลต่างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน